อายะ ซินไปชิง ระหว่างคุณสองคนมีคนหนึ่งที่จะเข้ารอบสี่คนสุดท้ายนะ
และคนนั้นก็คือ
อายะ แต่เดี๋ยวก่อน ฮะ
ยพวกแกไม่แก้วช่วยลูกด้วยขอบคุณมากเลยครับ

ตอนนั้นตัวผมลอยมาก ไม่รับรู้ถึงความเหนื่อยล้าแล้ว
แต่ตอนนั้นจู่ๆความล้าก็โจมตีผมอีกอะ
ตอนนั้นเกือบล้มไปกองกับพื้นแล้ว
ถ้าไม่มีข่าวดีคอยโอบอุ้มผมไว้ ผมคงล้มไปจริง ๆ
โอ้น้ำตาจะไหล ผมมีเกียรติบั ตรของเลอกระดอมเบลอเหมือนกันนะ
ยินดีด้วยนะซินไปชิงยินดีด้วย
ตั๋วใบสุดท้ายของรอบสี่คน
ขึ้นอยู่กับการแข่งขันในรอบนี้แล้วนะ
และคู่แข่งคุณไม่ต้องพูดมาก

สดีค่ะ สวัสดีค่ะ เย่อีเชียนครับโอ้โห
คืนนี้จะสู้อย่างเต็มที่
อายะเจอ กับฉัน เธอจบเห่แน่แล้ว อ่า ฮะ
วันนี้ที่นั่งจะต้องเป็นของฉันอย่างแน่นอน

วันนี้ถ้าแพ้อาญาฉันคงต้องบ๊ายบายเวทีนี้

คนที่ดวงซวยคงจะเป็นฉันมากกว่า
ถึงจะพูดแบบนั้นฉันก็ไม่อ่อนข้อให้หรอกนะ

ได้สิ ปล่อยมีดไปเลยมา ไม่เอา

อย่าเพิ่งฆ่ากันครับ สตาร์เชฟทั้งสอง

ก็จะได้เข้ารอบสี่คนสุดท้ายโดยอัตโนมัติ

กุ้งม้วนไซซีเป็นอาหารดั้งเดิมของกวางตุ้ง

รูปร่างหน้าตาจะน่ากินแล้ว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

จับเวลาแข่งขัน หกสิบ นาที ตอนนี้ เริ่มได้

การแข่งรอบที่สี่อายะปะทะเย่อีเชียน
สตาร์เชฟทั้งสองต้องทำกุ้งม้วนใส่สี่ภายใน หกสิบ นาที
ผู้ชนะจะเข้ารอบสี่คนสุดท้าย
ผู้แพ้ต้องบอกลาครัวสตาร์เชฟ
เย่อีเทียนองค์หญิงน้อยอย่าทำเร็วเกินไปนะจ
เร็วจะชนะได้ยังไงล่ะ ต้องทำเวลาหน่อยสิ ละครหลวงเริ่มแล้ว
แผนการก็เริ่มเช่นกัน นี่เป็นการแข่งแบบคุณตาย ใช่ค่ะ
ฉันอยู่ชัดๆเลยนะเนี่ย ที่จริงกุ้งม้วนไซซีเป็นเมนูที่ชุ่มฉ่ำ
เพราะมันหุ้มไปด้วยน้ำมันหมู และข้างในก็มีผักหลายอย่าง
ดังนั้นรสชาติของมันก็จินตนาการได้ยากมากเลยทีเดียวนะ
ครั้งแรกที่ใส่พริกไทยฉันไม่ได้กลิ่นของมันเลย
ฉันก็เลยต้องใส่อีกรอบนึง ฉันปรุงตามรสชาติของตัวเองนะคะ
อายะ ทำไมกุ้งของ เธอมันมีสีเหมือนซอสอย่างนั้นล่ะ? หืม
คนใต้ชอบทานซอสถั่วเหลืองนี่นา เกลือด้วยไวน์หมักก็เหมือนกันอร่อยเหาะ
ความจริงแล้วฉันทำอาหารทะเลน้อยมากเลยค่ะ
ฉันต้องใช้วิธีที่ฉันถนัดที่สุดมาจัดการกับอาหารเมนูนี้
ฉันชินกับการเติมซอสนิดหน่อย
ยายอีเชียน ศัตรูของเราก็คือมันหมูพวกนั้นจ้า
เหมือนผ้าคลุมไหล่เลย ผ้าคลุมไหล่แบบใหม่ของปีนี้นะคะ ดูสิคะ
ตะข่ายมันหมูคืออะไร มันก็คือมันหมูที่หุ้มหัวใจ

ปกติจะใช้เหล้าขาวในการหมัก
นะฮะก็ใช้ วิธีนี้อ๋อๆครับ
ฉันว่ามันขาดง่ายมากเลยนะคะเนี่ย
มันไม่ได้ขาดง่ายหรอกนะมันขาดอยู่แล้วต่างหากล่ะ
อายะเริ่มม้วนแล้วเหรออุ๊ยเร็วจังเลย

อายะ วันนี้ต้องมีคนใดคนหนึ่งกลับบ้าน
เยอีเชียนจะเป็นคนส่งอายะกลับบ้านหรือเปล่า
หรือเธอจะเป็นอุปสรรคของคุณกันแน่นะ

ใช่แล้ว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้

อีเชียนเธอไม่น่ามา ตั้งแต่แรกแล้วนะอ๋อ

ผมหวังว่าพวกคุณจะใส่อารมณ์นั้นลงไปในอาหารด้วยนะ
ส่วนเวลาเหลือไม่ถึงสิบนาทีแล้วล่ะ
พวกคุณโหดจังเลยทำยากขนาดนี้ให้เวลาเราแค่นิดเดียว

ใช้ สิบ นาทีสั้นๆ ทอดกุ้งม้วนไซซีสุกเถอะครับ
อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาทอด แปดถึงสิบ นาที
ฉันว่าชิ้นนี้ทอดได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ

ยายอีเชียนเธอต้องระวังแล้วล่ะ ฉันทำได้ดีมากเลย

หุยใจกว้างจัง ตัดสินใจกลับบ้านแล้วเหรอ?
เปล่านะ จะกลับบ้านทำไมล่ะ
เพราะว่าวันนี้เธอต้องกลับบ้านจ้า

หวังว่าจะไม่รีบดีใจเร็วเกินไปนะ

คือว่าเมื่อกี้ฉันตั้งค่าไม่ถูกนะคะ
เครื่องวัดอุณหภูมิจะต้องตั้งค่าเป็นองศา
แต่ว่าฉันดันตั้งเป็นฟาเรนไฮ

มันก็เลยไม่เกิดอะไรขึ้นเลยล่ะค่ะ

เอาล่ะฉันจะจัดจานแล้ว
ไม่ไม่รสชาติสำคัญที่สุด

โอ้ยขอเธอของฉันสีสันมันสวยบาดตาบาดใจมา
เอาละสตาร์เชฟทั้งสองสามนาทีสุดท้าย

อาจเป็น สาม นาทีสุดท้ายที่คุณได้อยู่ในครัวสตาร์เชฟ

เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สู้ ใกล้แล้วค่ะ สู้นะ

นำกุ้งม้วนไซซีขึ้นมาได้เลย
เดินมาข้างหน้าเลยครับ อืม ช้าๆนะ ช้า อืม โอเค โอเ ค เยอีเชียน รู้สึกไงบ้าง ๆคะฉันชนะแน่นอนเลยค่ะดูสิคะสีสันมันสวยงามแค่ไหนแค่ดูก็รู้ว่าเหมือน ต้นฉบับเป๊ะ ๆฉันว่าของเธอเหมือนไส้กรอกอะรู้ไหม ตายเยอีเชีย เธอใส่แว่นไหมเนี่ยสายตาสั้น แน่นอนอุ้ยปากเหรอ นะฉันจัดจานแบบมีระดับจ้าแต่ของเธอดูไม่มีระดับ
สักนิดเดียวว่าดู สิ ส่วนผม ตอนนี้ สิ่งที่พูดได้คืออาหาร กุ้งม้วนไซซีจานนี้ เมื่อเทียบกับจานต้นแบบ กุ้งม้วนนี่มัน ก็ ไม่ ของ ฉันเป็นสี ส้มค่ะ
น่าสนใจดีนะครับเนี่ย เป็นเพราะใส่ซีอิ๊วไงแวบแรกที่มอง ไม่รู้ว่ามันเป็นกุ้งม้วนหรือเนื้อม้วนกันแน่นะ
ที่จริงแล้วฉันอยากจะทำให้ทุกคนแปลกใจ พอเสิร์ฟอาหารแล้วทุกคนจะพูดว่า ว้าว เนื้อหมุนใช่ไหม
พอทานเข้าไปก็แบบว้าวนี่มันกุ้งนี่แบบนี้แหละค่ะ อ๋อ
งั้น คนที่ไม่ทานอาหารทะเลก็อู้ทำไมถึงเป็นกุ้งเลยเนี่ยอย่างนั้นเหรอ
ว้าว จานนี้ น่าประหลาดใจมาก

คุณใส่วายไปเท่าไหร่กันเนี่ย มีแต่รสชาติของวายทั้งนั้นเลย
ตอนที่ฉันหยิบตะข่ายมันหมูขึ้นมามันก็มีกลิ่นของไวน์
ฉันอยากจะสะบัดมันแบบนี้แล้วแบบว่าทำเป็นผ้าพันคอซะเลยอะค่ะ

ฉันทำได้แค่หวังว่ารสชาติกุ้งม้วนของเยอีเทียนจะเจอปัญหาเหมือนกันค่ะ
ครับ มาชิมของเย่อีเชียนกัน
กุ้งม้วนของคุณก็แปลกเหมือนกันนะ
เมื่อเข้าปากไปก็เริ่มได้รับรส
นอกจากรสชาติความสดของกุ้งแล้วจะมีรสพริกไทย
และความแรงของรสชาติพริกไทยเนี่ย มันก็ไม่น้อยกว่า รสชาติของไวน์เลยไม่น้อยกว่าเหรอ

พริกไทยก็เป็นข้อบกพร่องสำคัญที่ทำลายความสดใหม่ของกุ้ง

ผมต้องมีสติหน่อย แล้วก็ใจเย็นอีกนิดด้วย
การแข่งขันรอบสุดท้าย เยอีเชียนต้องส่งอายะกลับ
หรืออายะจะส่งเย่อีเชียนกลับ

ตอนนี้ผมจะไปยืนระหว่างกลางของพวกคุณสองคน
สี่คนสุดท้ายของ Star Chef เธอก็คือ

ยินดีด้วยเย่อีเชียนคุณเข้ารอบสี่คนสุดท้ายแล้วนะครับ

ก่อนหน้านี้ฉันยังยิ้มมีความสุขอยู่เลยอะค่ะ
แต่ว่า รอยยิ้มแบบนั้นมันมีหลากหลายอารมณ์
พอฉันหันหน้าไปมองเห็น
มองเห็น พวกเขานั่งอยู่ตรงนั้นก็รู้สึกว่า

ฉันคิดว่า ในรายการนี้ได้ทั้งการแข่งขัน
แล้วก็ได้เพื่อนที่ดีกลับไปบ้านด้วยนะคะ

ฉันคิดว่านี่มันคือความพิเศษของรายการ Star Chef
อายะ คุณใช้ความมั่นใจนั้น และรอยยิ้มที่สุขใส
ทุกครั้งที่ทำอาหาร คุณส่งผ่านให้สตาร์เชฟทุกๆท่าน

ขอบคุณที่คุณมารายการ Star Chef นะครับ

เชิญกลับไปที่เคาน์เตอร์และถอดผ้ากันเปื้อนคุณออกได้เลยครับ
พอถึงเวลาที่ต้องไปจากครัวสตาร์เชฟจริง
ฉันก็รู้สึกเสียดายนิดหน่อยค่ะ
แต่ว่าในใจมันก็มีความอิ่มเอม อิ่มเอม
ที่ฉันชอบรายการนี้มากจริงๆ

ฉันได้ผ่านหลาย ๆ สิ่งพร้อมกับทุกคน

โอ้เฮ้ย อ้ายะเฮ้อ เฮ้อซิ อุ๊ยตายแล้ว

ใครดูถูกเธอบอกฉันมา

กุ้งมันบอกว่าฉันใส่ซีอิ๊วไม่ได้อะ

กลับบ้านดีๆ เดินทางปลอดภัยนะ จ๊ะ อื ม ซิกแพคจ้ะ เออเออคบเพลิง บ๊ายบาย ค่ะ ว้าว

เอาละเยอีเชียนจางเลี่ยงหวังหลินชินไปชิง เราขอแสดงความยินดีอีกครั้ง
สัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่สู้ๆ